มาดูข่าวใหญ่ข่าวดังในโลกโซเชียลจนเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งตอนนี้
กับแฮสแท็กเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
หลังจากที่ก้าวเกริกพลออกมาไลฟ์
แล้วก็ชี้แจงว่าถูก โกง ค่าตัว ต่าง เรื่องของส่วนแบ่งที่มันไม่เป็น ธรรม ก้าว มาอยู่ ค่ายหนู เนี่ย หนูจะ
ล่าสุดเมื่อคืนเจนนี่ก็ต้องมาไลฟ์ชี้แจง
มีคนไปดูเกือบล้านนะคุณเจ็ดแสนคน
แฟนคลับ เขาก็เยอะอยู่ ด้วยนะฮะเออแฟนคลับเขาเยอะมากเลย ที่เราทำ ร่วมกั
ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยเมื่อวานสักสองทุ่ม กว่าสองทุ่ม ยี่สิบในไพศาล เสรี และที่
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะหรือว่าชื่อจริงคือ
นางสามรัชนกสุวรรณเกตเขาไลฟ์สด
แล้วก็เตรียมเอกสารต่างมาประกอบการที่เขาชี้แจงด้วย
เนื้อหาส่วนใหญ่ก็เป็นการชี้แจงว่าเธอเนี่ย

ไอ้เงินที่พูดถึงเจ็ดสิบสามสิบส่วนแบ่งนั้นเนี่ย
เป็นข้อเสนอที่มีการยื่นให้กับก้าวเกริกพล
ตั้งแต่วันที่ชวนมาอยู่ในค่ายเพลงนะฮะ
ถ้ากล้าวมาอยู่แล้วจะได้รับส่วนแบ่งจากการทำเพลง
แล้วก็ยอดวิวในยูทูปสามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วฝั่งเจนนี่ก็เอาไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เรื่องสัญญาใจที่ก้าวพูดเจนนี่บอกว่าไม่เป็นความจริง
ไม่เคยสัญญาใจอะไรกันเลย

เป็นข้อเสนอที่มาอยู่ค่ายกันตอนที่ยังไม่ดังตั้งแต่แรกเลยนะ
แล้วขอโทษพ่อของกล้าวด้วยที่ทำให้คนเข้าไปด่านะฮะ
พยายามติดต่อไปหาพ่อของกล้าวแล้ว
แต่ว่าพ่อเลือกที่จะไม่คุย
ก็เจนนี่บอกว่าก็ไม่รู้สาเหตุทำไมพ่อถึงไม่คุยกันนะครับ

หนูอยากรู้ว่าหนูจะไปสัญญาใจได้ยังไง
ในเมื่อหนูยังไม่รู้เลยว่าเพลงจะดังหรือเปล่า
และหนูมีสิทธิ์อะไรที่จะไปแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้น้อง
ทั้งที่น้องเนี่ยไม่ได้มาเป็นศิลปินค่ายเรา
มันเป็นเพียงข้อเสนอซึ่งกันและกัน
เรื่องนี้พ่อรู้ดี

แต่มันเป็นข้อเสนอที่ทางคุณเนี่ย
ปฏิเสธไปตั้งแต่ตอนนั้น

ไม่ใช่ห้าร้อยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ

หนูขอโทษพ่อน้องก้าว

หนูไม่เคยสั่งให้ใครไปด่าพ่อ
แต่เรื่องนี้หนูต้องออกมาชี้แจง

ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น

แล้วได้หมื่นนึงแต่ให้น้องก้าวแค่ห้าร้อย

นี่ยังบอกด้วยนะคะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ

อันไหนที่ผิดพลาดไปเจนนี่ขอโทษทุกคนนะขอบคุณ
คนที่ให้ความสนใจกับข่าวของเขา

แสในโซเชียลคุณผู้ชมคงต้องบอกว่ามันร้อนมากนะมันร้อนแรงเหลือเกินนะฮะ
สำหรับการไลฟ์สดเมื่อคืนมีคนดูเจ็ดแสนกว่าคนนะฮะ
มีทัวร์ลงด้วยทัวร์ลงในที่นี้คือไปด่าเจนนี่
เป็นแสนข้อความก็ทำให้ติดแฮสแท็กเปิดดู
เมื่อกี้ยังมีแฮสแท็กอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์อยู่เลยอะนะ
แฮสแท็กเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยนะครับ
มันถูกลบคนก็แหมดราม่าก็ตามมา

ในเพจเพจหนึ่งแล้วก็ไปแชร์ต่อในเพจของเธอต่อนะฮะก็ต้องรอดูต่อไปว่าเรื่อง
เรื่องนี้จะจบยังไงเพราะปัญหาจริงแล้วมันอยู่ที่ยอดวิวของเพลง
ของเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวตอนนี้มันจะถึงสามร้อยห้าสิบล้าน
วิวอยู่แล้วอะมันเยอะมากนะทำให้คนประเมินว่าเพลงนี้จริงแล้ว
เนี่ยตามเกณฑ์เนี่ยถ้าเกิดว่าได้ประมาณเนี้ยต้องได้เงินจาก ยูทูบ
ประมาณเจ็ดล้านบาทโอ้โหเออถ้าเกิดหนึ่งล้านวิวได้เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบล้านวิวได้เท่าไหร่เขาจะมีข้อกำหนดของเขาอะเนอะ
ในการทำรายได้ของของยูทูปแต่เจนนี่ปฏิเสธว่ายูทูปจ่ายให้ไม่ถึงเจ็ดล้านบาท
ที่มีการประเมินการแต่ชาวเน็ตเขาคำนวณแล้วว่าถ้าคุณได้ยอดวิวขนาดนี้
คุณต้องได้เจ็ดประมาณเจ็ดล้าน คำนวณได้ ใช่มันคำนวณได้นี่
มันตามหลักของเขาเขามีอะไรมีเกณฑ์อยู่แล้วของยูทูปว่า
ยอดวิวคุณเท่าไหร่คุณได้เงินเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะนะฮะ
คือคือคนเขาก็ประเมินกันได้แหละ ก็วิภาควิจารณ์กันไป
แง่ให้กำลังใจแล้วก็แง่ดราม่าจนได้ฉายาว่าเจนนี่ร้อยดราม่าไปแล้ว
แต่ถ้าใครอยากรู้เส้นทางชีวิตของเธอไทยรัฐออนไลน์เขามีข้อมูล
คือประเด็นคือมันดังเพลงมันดังตัวเขาก็ดัง
ค่ายเพลงเขาก็เริ่มดังขึ้นมา ดังที่สุดตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือ
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวใช่ไหมเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น